ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้าย แดง เศรษฐี ป้ายแด ง
เศรษฐีป้ายแดงสัปดาห์นี้ร่วมค้นหาเคล็ดลับความรวย
ไปกับข้าวขาวัวที่ขายได้วันละร้อยโล
เผยเคล็ดลับขนมจีบแป้งบางไส้เด้งห่อด้วยมือ
กันสดขายดีหมื่นลูกต่อวัน
แจกโชคกันถึงในตลาดกับช่วงใหม่แก้กล่อง
เศรษฐีมหาเห็งกับกองสลากพลัส
ความสนุกอัดแน่นขนาดนี้อย่ารอช้า
เราไปพบกับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันเลยครับ

รับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการ เศรษฐี ป้าย แดง เศรษฐีป้าย แดง

ข้าวขาวัวที่ดังที่สุดในย่านพัฒนาการ จริง

วัดดะข้าวขาวัวตั้งอยู่ในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก ยี่สิบสาม
ซึ่งเมนูที่ทุกคนจะต้องมาลิ้มลองกันเลยนั่นก็คือข้าวขาวัว
ที่ดูเผินเนี่ยก็จะคล้ายกับข้าวขาหมูคากินั่นเองล่ะครับ
เรียกได้ว่าเป็นเมนูชูโรงที่ทำให้ร้านวัวดะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ถึงขนาดว่าต้องโทรจองกันเลยทีเดียวล่ะครับไม่งั้นเนี่ยของหมดจะอดกินกันนะจ๊ะ
แม่ขายดีขนาดนี้เขามีเคล็ดลับอะไรแต่เฮ้ยนั่นใครมาทำหน้าขาวขนาดนั้นล่ะครับเนี่ย
ใช่เจ้าของร้านหรือเปล่า ลองให้เฮียป้องกับน้องจ๊ะ
ไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ นี่ พี่เจ้าของร้าน พี่แองจี้มายังไงไหนคะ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
นี่แหละค่ะตีนวัวมันจะมีแค่หนังกับเอ็น

ขาวัวเนี่ยจานนึงเนี่ยขายประมาณเท่าไหร่คะ?

ทำไมขายราคาไม่แพง กำไรเหรอ? แพง
มันก็ต้องได้แหละ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องอิ่ม

และความพิเศษของข้าวขาวัวร้านน้องแองจี้นี่คืออะไรครับ เราต้องใส่ใจ

เขาตั้งแต่เริ่มตุ๋นตั้งแต่เริ่มนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเขาบอกหมดเลย เขาไม่เป็น
ความลับเหรอเขาบอกได้เหรอ แล้วลบหน้าไม่ออกทีวีเนี่ย บอกหมดนะเห็นไหม
รีบขอเข้าไปล้วงเคล็ดลับกันเลยนะครับ

แต่ก่อนอื่นคงต้องให้น้องแองจี้

ระหว่างนี้เรามีกิจกรรมดี
ที่จะมามอบโชคให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้า

เศรษฐีมหาเห็งกับกองสลากพลัส

เราไปหาคุณชนะกันเลยครับ เย้ มาแล้วมาแล้วช่วงเศรษฐีมหาเฮงกับกองสลาก พลัส แจกใหญ่ยกแผงแบบ
รวยแล้วรวยอีก วันนี้เรามากันที่ตลาดเอ

มาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับเพื่อรับเงินรางวัลจากกองสลากพลัส

พันบาท ผมว่าอย่ารอช้าเลยดีกว่ารีบไปหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่าครับ

โอ้โหร้านนี้ใหญ่ที่สุดเลยมั้งเนี่ย
อุ้ยเจ้าของร้านสวัสดีครับ
แต่ละงวดแต่ละงวดเราซื้อสลากไหม

แล้วเวลาเราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราซื้อยังไงครับ

ผู้โชคดีแล้วหนึ่งท่านเดี๋ยวไปตามหาอีกหนึ่งท่านครับ
ร้านผักเขาแผงใหญ่มากคุณผู้ชม

เอาสองอย่างเอาทั้งหอมทั้งมันเลย

แล้วปกติซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไหนยังไงครับ

โอ้ซื้อกับกองสลากพลัสเลย
นี่คืออีกหนึ่งผู้โชคดีเดี๋ยวเราจะพาไป
ร่วมกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของรางวัลก็คือเงินรางวัลนะฮะจากกองสลากพลัส ห้าพัน บาท
ทั้งสองท่านเนี่ยก็พร้อมแล้วงั้นไปติดตามกติกาของเกมในวันนี้กันก่อนครับ
กติกาของเราก็คือผู้โชคดีจะต้องแข่งขันกันทำภารกิจ
ผู้ที่ชนะจะมีสิทธิ์ได้เลือกกล่องซุ่มก่อน
ผู้ที่เปิดเจอสัญลักษณ์กองสลาก พลัส จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท
เราไปดูกันเลยครับว่าภารกิจวันนี้คืออะไร
ถ้าเลี้ยงไข่แล้วเกิดไข่แตกขึ้นมาสักใบแล้วก็แพ้เลยนะจ๊ะ

แม่มณีเป็นผู้ชนะของเราในเกมนี้
ใครจะได้เงิน ห้าพัน บาทจากกองสลากพลัดอยู่ที่ตรงนี้
คุณแม่มณีก่อนที่จะเลือกต้องทำยังไงก่อน ไหว้พระ
เลือกเลยครับว่าจะเอากล่องไหนกล่องหนึ่งหรือกล่องสอง

เอาไหนดิเอาไหนอะยืนตรงนั้นนะ

พวกเราช่วยกันลุ้นและนับไปพร้อมกันนะ
สาม สองหนึ่งเปิดเลย
โฉมหน้าผู้โชคดีเงินรางวัล ห้าพัน บาท
กองสลากพลัสครับ

เฮ้ย ชอบไหม

และในครั้งหน้านะครับเศรษฐีมหาเห่งกับกองสลากพลัสแจกใหญ่ยกแผงแบบรวยแล้วรวยอีกจะพาคุณผู้ชมไปสนุกสนานที่ไหนอย่าลืม
ติดตามกันด้วยนะครับและอย่าลืมนะทุกคนนะลอตเตอรี่
ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส โอ้โห นอกจากจะขายดีแล้วก็ยังดวงดีอีกด้วยนะครับเนี่ย
ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
ตุ๋นขาวัวให้อร่อยถึงใจลูกค้าเขาทำกันยังไง
เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวครับ
เศรษฐีป้ายแดง ง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
พร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะ
ก็ลุ้นรับของรางวัลสวยใส่แล้วรวย
จากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพัน
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ยั้งใส่มาอย่าไปกลัว ได้ได้ เห็นหน้าเราครั้งแรกเรารู้สึกยังไง เอ้ยเอ้ย พอเปิดร้านปั๊บก็มีมรสุมชีวิตเกิด

กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ได้เวลาล้วงเคล็ดลับการตุ๋นขาวัว
เมนูทำเงินสร้างชื่อของวัดดะข้าวขาวัวกันแล้ว
ซึ่งสิ่งแรกที่จะต้องทำกันเลยนั่นก็คือ

เพื่อช่วยทำให้น้ำตุ๋นมีกลิ่นหอมนั่นเองล่ะครับ
โดยที่เครื่องพะโล้ประกอบไปด้วย
รากผักชีกระเทียมพริกไทยอบเชยโป๊ยกั๊กผงพะโล

จากนั้นตั้งไฟให้ร้อน
นำเครื่องพะโล้ทั้งหมดลงไปผัด
คั่วไว้สักพักจนเปลี่ยนสี

ก็สามารถเอามาเตรียมทำน้ำตุ๋นได้แล้วล่ะครับ
ไม่ผิดหวัง เห็นไหมหนูบอกแล้วว่า
ต่อไปคุณขาคุณพี่เขาจะหน้าขาวกว่าเดิม

ขาวกว่านี้อีก แต่คนอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ตอน

ต้องให้มันสะอาดที่สุด
ในส่วนของขาวัวที่นำมาใช้นั้น
ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาทำได้เลยนะครับ

ต้องให้ทางโรงงานทำการเผามาให้ก่อน
จากนั้นก็จะทำการล้างขัดทำความสะอาด
ใช้มีดเล็มส่วนที่เสียและแข็งออก

จึงจะสามารถนำมาตุ๋นต่อได้นั่นเองล่ะครับ

ก็จะใช้เวลาอยู่ถึงสิบชั่วโมงด้วยกัน

เด้งแบบนี้มาให้ชิมกันนั่นเอง
แต่นอกจากขาวัวที่ขึ้นชื่อแล้ว
ที่นี่เนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นอื่น
ให้เลือกชิมได้อีกหลายอย่าง

รับรองเนี่ยสายเนื้อไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ซึ่งแต่ละเมนูจะเด็ดขนาดไหน

ให้เฮียป้องไปชิมกันแล้วล่ะครับ

ไม่ต้องขึงขนาดนั้น ใครก็ได้ถ่ายรูปไว้ให้หน่อยช็อตนี้มันได้อะ อืม เลิศ ไม่น่าขายดีจริง ไม่ต้อง

เนี่ยปัดแป้งขนาดนี้ไปนอนได้แล้ว อ่า อ่าโอเค
อย่าตลกได้ป่ะอย่าตลกได้ป่ะเราเป็นพระเอกอะเออ โอ้ย มาขนาดนี้แล้ว
ถึงเวลาที่เรารอคอยครับ ชิม ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวขาวัวค่ะ

ไม่คาวเนื้อนิ่มเด้งละลายในปากด้วย
น้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นสูตรของเราเอง ถูก

เป็นซุปต้มยำเปื่อยเปรี้ยวหวาน

อ่า ซุปมันจะเสริมให้ไอ้ขาวัวอร่อยขึ้นเพราะว่ามันพอกินกำลังมันมาเรื่อยๆปุ๊บตัดเปรี้ยวกินได้ต่ออีก
อันนี้เป็นกับรวมค่ะจะมีขาวัวมีเนื้อน่องลายมีลิ้นมีไส้
หนึบหนึบกรึบกรึบสู้ปากไม่เหนียวอร่อย แม่ก็อร่อย
สักขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงขายดีขายดี
ซึ่งพออิ่มท้องแล้วเราก็มาเข้าเรื่องเส้นทางชีวิตของน้องแองจี้กันบ้าง
เพราะร้านวัดดะข้าวขาวัวแห่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ถ้าน้องแองจี้ไม่ได้มาเจอกับคนสำคัญอย่างพี่กอนีสามีของน้องแองจี้นั่นเองล่ะครับ
ซึ่งทั้งคู่นั้นมาเจอกันแล้วร่วมสร้างร้านนี้ขึ้นมาได้อย่างไร
ไปคุยกับพวกเขากันเลยครับ
ก็จะมีอะไรเงี้ยลง story ชีวิตเศร้า เวอร์ อะไรเงี้ย เกิดทันไหมสำหรับคนเศร้าเป็น

ตอนนั้นมันเป็นหนังสืออ่าพี่ไม่ได้

แล้วใส่รูปนี่รูปรอเลยไหมเลือกรอเลยไหม เราเลือกไม่ได้ รูปเลือกไม่ได้ครับ เพราะว่าถ่ายข้างในก็ต้องเรียบร้อย จะอยากรู้ทำไมพี่เองจี้

ที่เราเขียนตอบไปตอบมาตอบไปตอบมาอย่างเงี้ย เออ

ไม่ได้แกล้งชมลายมือดีมาก

จริงเหรอ ไม่ได้ออกแนวน้ำเน่านะ
นั่น แหละแต่มัน เป็นความรู้สึกจริงๆที่ออกมาจากใจ
ก็คิดเอาเองแล้วกันว่านี่คิดถึงขนาดไหน
บอกให้นิดนึงว่าก่อนนอนนี้ต้องเอารูปคุณมาดูทุกวันเลย

ไหนที่เป็นชื่อพี่แองจี้เลย

เอหรือว่าช่างมันเถอะไม่อยากคิดมาก อะไรอะไร
เล่าสิ แฟนเพื่อนบวชก็เลยไปบ้านเพื่อน

ชอบชอบชอบ ใช้ระยะเวลากี่ปีกว่าเราจะได้เจอกันจริงๆ
เขียนคุยแล้วก็ประมาณปีกว่าหรือเปล่าที่ไปเยี่ยม
เอางี้ขออนุญาตต้องขอแบบพูดแบบพี่หนุ่มขอโทษนะครับ
พี่พี่นีเตือนทำอะไรมาถึงถึงต้องไปอยู่ใน

ตัดศาลตัดสินหกปี

ทำไมเราถึงได้เลือกที่จะคุยกับพี่นีในขณะที่
ณวันนั้นพี่นีอยู่ใน คุก ในคุกอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าเออก็คุยกันมาปีนึงก็ก็
รู้สึกว่าเออมันมันก็คงจะไม่มีใครจริง ๆ แล้วอะ
คงจะรอกูนี่แหละ กูต้อง

เห็นหน้าเขาครั้งแรกเรารู้สึกยังไง

ตอนที่เราเจอกันเราก็คุยกันเหมือนเราเพื่อนกัน

ใช่ เขินเลยเขิน วันแรกมาก็เขิน

พี่นี่เห็นเจ๊แกงเชียงแรกรู้สึกไงครับ?

ก็ก็ได้สเปคอยู่นะ เฮ้ย
หลังจากไปเยี่ยมครั้งแรกแล้วยังไงต่อสานสัมพันธ์
ไปเยี่ยมบ่อยขึ้นไหมหรือ ว่า อ่าว่า ก็ไป ทุกอาทิตย์
เอาเรื่องว่าพอพอได้ออกมาเนี่ยยังไงเป็นแฟนกัน

วันนั้นที่ออกมาแล้วไม่เจอพี่แองจี้เราใจแป้ว

ตอนกลางวันไม่เจอพอตอนเย็นโทรติด

จริงแล้วคือตัวมาลงอยู่ที่ซีคอนแล้วตั้งนาน
พอโทรไปถามก็บอก อุ้ยรถ เสียอยู่ข้างบนบนทางด่วนมั่งอะไรมั่งไปแอบดูเราไงว่าเราจะมาตอนไหน หลอก แอบ ดู

บอกแล้วไงว่าพี่น่ากลัว

คบกันอีกนานครับถึงเย็นว่า
ไม่ไม่นานก็เดือนสองเดือนก็มีการ
ทำไมพี่แองจี้ถึงได้มั่นใจว่าต้องเป็นพี่นีนี่แหละคนนี้แหละ
จริงแล้วก็ไม่ได้มั่นใจแต่ก็ดูแล้วเขาไม่ใช่คนมีพิษมีภัย
เขาไม่น่าจะเป็นคนที่คิดร้ายกับใครอะเขาก็เป็นคนดีแหละแต่เขาก็แค่เดินทางผิด
ความรักก็ลงตัว มาเข้าเรื่องร้านดีกว่าเริ่มได้ไงครับผม ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอามาลองทำดูเป็น คิดสูตรข้าวขาวัวขึ้นมา ใช่ อะ
แต่หลังจากนั้นก็มีคนนึงมาซื้อ
ซื้อเสร็จเขาก็เดินกลับมาซื้ออีก
พอเขาซื้อหลังจากนั้นคนก็มาซื้อ

พอหลังจากนั้นทำปีละครั้งปีละครั้งมาประมาณ

พอหลังจากนั้นสามปีสามปีที่แล้ว
ก็ไปขายตามงานงานฮาลาลทั่วไปอะ
แล้วมันก็จะเจอฝนเจอโควิดมั่ง

แขวนเลย ท้อมาก
ร้องไห้ อืมอันนี้เศร้าแล้วแหละอยากเลิกทำไหมตอนนั้นอยากเลิกทำเลยไหม ไม่ไม่

จะทำให้ร้านเราไปมีชื่อเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศให้ได้ อ่า

ทำไงได้แล้วก็ ต้อง เปลี่ยนตั้งเพจเลยขายออนไลน์ ก็เริ่มขายออนไลน์ อืม

แต่ก่อนพี่นอนมาขายใช่ไหม นอนให้เขาค่ะ นอนขายคือ
ว่านอนขาย ขายได้สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแค่นั้น จานเหรอคะ บาท บาท และพอ

พลิกเลยป่ะฮะ พลิก โทรจงโทรจองก็เกิดจากยูทูบเบอร์ไหมคะ ถูก

เนี่ยเหรอคะ ร้านเนี้ยเข้าปีที่สาม ค่ะ

วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันไหมเหมือนแบบว่า

ว่าผมไม่ได้เลือกคนที่หน้าตา ผม

ดีดีกว่า คือเราเจอเขาในวันที่

คงไม่ทิ้งเราหรอก อะเจ๊ แบบเจ๊ นิดนึงไม่มีอะไรจะบอก

พูดไม่ได้ แต่ว่าการกระทำของเราเราทำให้เห็นอยู่แล้วว่า มึงไม่มีอะไรมาตั้งแต่ต้น กูมั่นใจในตัวมึงมึงก็จะต้องศรัทธาในตัวกูด้วย ครับ อืม

ฮะเห็นตลกแบบนี้นะครับ แต่ว่าขาลุยนี่ฮะ

เราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเราจะต้องมั่นใจว่าเราอะทำดีที่สุดแล้ว
ถ้าอะไรที่เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว

คือให้เข้าใจคนที่ติดคุกออกมา

คือคนเรามันจะดีไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่รอยสัก

ฝากติดตามร้านวัดจ๊ะข้าวขาวัวด้วยนะครับ
ร้านตั้งอยู่ที่พัฒนาการ ยี่สิบ แยก

เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม

โรบินฮูดครับสั่งกันได้เลยนะครับ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะ
เต็มอิ่มไปกับเรื่องราวของวัดดะข้าวขาวัว

ใครอยากอิ่มแบบจุกๆแต่จ่ายในราคาถูกถูก

แล้วไปต่อกันกับช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
ที่วันนี้เนี่ยเราจะให้คุณได้อิ่มแบบเดือดเดือด
กับความเผ็ดร้อนของหมาล่า

ซึ่งจะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ

ตอนนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าร้านนี้เลยค่ะ

เขาเป็นบุฟเฟ่หมาล่าชาบูหม้อไฟ
บอกเลยว่าร้านนี้เขาเป็นร้านน้องใหม่แต่ฮอตฮิตมาก
และร้านเขาวัตถุดิบเขาสดใหม่สะอาด
มีทั้งหมูสไลด์เนื้อสไลด์ลูกชิ้นต่าง
รวมไปถึงไอศครีมคุณสามารถกินแบบจุกนะคะ
ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ เก้าสิบ นาที
แต่วันนี้ถ้าคุณดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ฟังกติกาให้ดีคุณจะจ่ายเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นค่ะ กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาทเมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอเซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการ
เศรษฐีป้ายแดงแล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุก สามสิบสอง บาทประจำสัปดาห์ที่ เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง ร้านจินถงกัวเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยรัชดา สิบแปด นะคุณผู้ชม
และจะบอกว่าร้านนี้นะคะน้ำหมาล่าเนี่ยเขาเป็นสไตล์จีนแท้
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือน้ำจิ้มของเขาเราสามารถเลือกปรุงเองได้

มีทั้งน้ำจิ้มหมาล่าน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะแยะสารพัดเลย
นี่เลยค่ะมาเป็นหม้อไฟใช้คำว่าหม้อไฟจริงนะคะ
ซึ่งในหม้อไฟนี้เขาจะเป็นหม้อไฟแบบโบราณนะ
เขาจะใช้ถ่านนะคะเป็นถ่านคุณภาพดีแล้วก็สามารถเลือกได้สองน้ำซุป
ตอนนี้คือเรื่องมาเป็นน้ำซุปหมาล่าสไตล์จีนแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูนะจ๊ะ
น้ำซุปกระดูกหมูเปล่ายังอร่อยเลยอะ
รสชาติแบบกลางๆไม่ได้เค็มจัดมีความมันมันหอมหอมอะน้ำซุปหม่าล่าคือเป็นรสชาติแบบเผ็ดปกตินะคะ อืมอร่อยมากน้ำซุปหม่าล่าจะมีความแบบ
เค็มๆหอมหอมหอมแบบเครื่องหม่าล่าเครื่องสมุนไพรต่างๆอะหม่าล่ามันต้องกินกับพวกแบบเครื่องในอันนี้คือไส้อ่อน ปรบมือ อันนี้ที่เราทำเป็นสุกี้ผสมหม่าล่า อร่อยหอมกลิ่นหม่าล่าอันนี้นะไฮไลท์ของ
อืออออออออออหมิงอือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เขาจะมีความเหนียวนุ่มหนึบ

จะมีไส้ชีสใส่ไข่ปลาไข่กุ้งอะไรต่าง

และนี่คือเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้ค่ะ
กับบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบนี้
โทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อม

สาม สอง หนึ่ง ถ่ายค่ะ
ตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณเองได้เลย

จะได้โปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นค่ะ

จะได้โปรโมชั่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ

ที่อยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้ก็แวะมาทานกันได้
ร้านนี้ค่ะจิ้นทงกัวรัชดาซอยสิบแปด
ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยนะคะ

และตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ

ได้อิ่มจุกกันแบบเผ็ดร้อนจนแทบพ่นไฟกันไปแล้ว เราก็ไปหาร้านฮอตๆกันต่อกับอีกหนึ่งของกินสัญชาติจีน
อย่างขนมจีบกันบ้างเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายดีแบบที่ทำกันจนมือเป็นระวิง
แต่จะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พามาอยู่กันที่นี่เลยค่ะคลองแปดค่ะมาไกลนิดนึง
แต่วันนี้พามาดูเส้นทางความอร่อยของร้านขนมจีบสาระเป๋าร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าขายดีมาก
วันวันหนึ่งเนี่ยนะคะขายได้ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ลูก แต่ถ้าช่วงเทศกาลออเดอร์เป็นหมื่นลูกเลยนะคะ
และยอดขายต่อวันบอกเลยหลักหมื่นค่ะแน่นอนว่าเขาจะมีเคล็ดลับความสำเร็จและเคล็ดลับความอร่อยแน่นอน

ขนมจีบซาลาเปาปรุงสีตั้งอยู่ที่โครงการบ้านเจริญลาภห้าซอยหนึ่ง
ร้านขนมจีบซาลาเปาทำสดใหม่แบบวันต่อวัน แถมทำเองทุกขั้นตอนด้วยนะครับ
ตั้งแต่ผสมไส้ขนมจีบห่อขนมจีบนึ่งและที่นี่ก็ยังทำน้ำจิ้มเองอีกด้วยล่ะครับ
นอกจากขนมจีบที่อร้อยอร่อยจนต้องสั่งจองแล้วเนี่ย
ก็ยังมีซาลาเปาไส้หมูสับไส้หมูแดงไส้ครีมไส้ถั่วดำ

คือหนูอยากรู้ว่าแม่ขายอยู่ที่คลองแปดใช่ไหม

ที่ขายได้วันหนึ่งเป็นพันลูกอะ

มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะแม่
คือเราจะใช้หมูส่วนสะโพก น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็นสูตรของแม่เอง หมูสะโพก
แผ่นเกี้ยวคือเราต้องสั่งพิเศษ บางเหนียว โอ้
นี่ก็คือความอร่อยเด็ดที่ทำให้ขายได้เป็นวันหนึ่งหกเจ็ดพันลูกมาแล้ว
หนูขอนิดนึงได้ไหมขอล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านแม่
ตั้งแต่ขั้นตอนของการทำไส้ขนมจีบ
การห่อขนมจีบแล้วก็ที่สำคัญคือหนูจะชิม
ทุกเมนูที่ร้าน

น้องใบตองรีบขอเคล็ดลับความอร่อยกันเลยนะครับ
แต่ตอนนี้คงต้องให้พี่อารี
เข้าไปช่วยพี่พรเตรียมวัตถุดิบกันก่อนแล้วล่ะครับ

แล้วตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บพอเราตักน้ำบ้วนใส่ปาก

เนี่ยบ้านเจ้าที่รีแรงนะ
เราก็คือความที่ไม่เชื่อ
แม่ฝันเอามีดฟันประตูบ้านเข้ามาหาแม่
เดินเข้ามาบอกเนี่ยบ้านบ้านกู

ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ช่วงนี้ใครกำลังมีปัญหา
คิดไม่ตกเกี่ยวกับเรื่องของห่วงจุ้ย
มาทางนี้สินแสชัยช่วยได้

ที่ตอนนี้เนี่ยเปิดมาปีกว่า
ได้สูตรมาจากจังหวัดนครนายกเลยเชียวนะ

แต่ทำไมยอดขายถึงไม่ค่อยจะดีล่ะครับ
แบบนี้จะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง
สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยนะครับ

ครับ เจ้าของร้านใช่ไหมครับ ใช่ครับ

เป็นของชาวไทยพวนกับลาวพวนครับ
เป็นสูตรน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ครับ
นำมาปรุงตามสูตรของเราครับ
มันจะมีความเป็นโบราณต้องลองมาชิมดูครับ
ท่านผู้ชมครับร้านสุกี้ลาวพวน

หน้าร้านของเขาเนี่ยหันไปสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ด้านหลังนะครับพิงอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
องศานี้ ในตำราห่วงจุ้ยเขาเรียกว่าหนึ่งในสี่องศาสวรรค์
เพราะฉะนั้นสี่องศาสวรรค์มันไม่ชอบต้นไม้
คุณก็เอาไม้กวาดไปวางไว้หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
ไม้กวาดกีนี่ที่เราพูดกันไว้เนี่ยคำว่าไม้กวาดก็คือต้นไม้ที่มีสัญลักษณ์เป็นไม้กวาดอย่างเงี้ย
แต่เนี่ยต้นนี้อย่าให้มันลกมันจะกวาดหมดเลย
ถ้าเราออกได้ขายดีเลยครับ
เพราะฉะนั้นร้านอาหารทุกร้านอย่าให้หน้าร้านลก
เราจะต้องมีป้ายคัทเอาท์ให้มันเกิดความโดดเด่นนะครับ
ร้านใครที่เป็นอย่างนี้เฮียออกเลยครับ

โต้ของเขาเนี่ยต่ำมากเลยเจ็ดสิบห้าเซนแปลว่าไฉฟู
แล้วเขาว่าเงินทองเนี่ยสุรุ่ยสุร่ายหายหมดฟูแปลว่าหายหมด
เราควรจะตั้งอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้า ก็เพิ่มมีประมาณนี้
เตาไฟสองเตาที่อยู่หลังบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับซิงค์น้ำ
ให้มาต่อจากเคาน์เตอร์ตรงนี้เลยครับ
แต่ว่าพวกคนยืนผัดได้ คนลวกได้ก็ยังช่วยกันอยู่นะครับ
หลังจากนั้นพอเตาไฟปุ๊บก็เป็นโต๊ะเตรียม

อย่างนี้ก็สามารถทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองได้
จุดนี้สำคัญนะครับก็คือซิงค์น้ำ
ซิงค์น้ำตัวนี้ อยู่กลางบ้านเลย
ซึ่งตามสูตรแล้วว่าหลังที่ดินจะต้องไม่มีซิงค์น้ำ

เพราะฉะนั้นหลังที่ดินของเขาเนี่ยในอาคารเนี่ยเป็นซิงค์น้ำ
เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ไม่เหลือครับรั่วครับ

เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาซิงค์น้ำนะครับ

ผมอยากให้ซิงค์น้ำมาไว้ฝั่งด้านหนึ่ง
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
หันหน้าไปหากำแพงทางทิศตะวันออกเฉียงใต้

แล้วเราก็เพิ่มปริมาณในห้องนี้ให้ใช้สอยได้

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ปรับห่วงจุ้ยเรียกทรัพย์กันไปเรียบร้อย

ขนมจีบสาระเป๋าปรุงสีกันอีกครั้ง

ให้กับร้านจนขายดิบขายดี

พี่พรขั้นตอนในการทำไส้มันคือไส้หมูถูกไหม ไส้หมู
ว่าเราต้องใช้วัตถุดิบหลักคือหมูสับด้วยโอเคอะ
เริ่มเลยค่ะ ตีเลย ตีเลยนะครับ ถ้าเป็นบดละเอียดมันก็จะเป็นเหมือน
หมูบะช่อนะแต่ถ้าเป็นหมูบดหยาบเนี่ยมันจะได้ นุ่ มีความเป็น ชิ้นชิ้น
หน่อย เป็นชิ้นและจะเนื้อนุ่มตีประมาณสามสิบ
นาทีหยดน้ำแข็งให้เย็นหมูก็จะมีความนุ่ม
จะดูดน้ำแข็งลงไปแล้วก็ความนุ่มก็จะขึ้น วันหนึ่งเนี่ยค่ะ
ใช้หมูประมาณกี่กี่กิโลได้ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ประมาณสามสิบโล
ถ้าขายหน้าร้านครับ ลูกค้าที่สั่งจากต่างจังหวัด สามสิบโลเยอะนะ
สั่งไปซุนขายช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ
ก็จะเยอะหน่อยโอเคแล้วต้องใส่ส่วนผสมอื่นอีกไหม
นอกจากหมูล้วนๆอย่างเงี้ย ค่ะ ถ้าเราตีได้ สามสิบ นาที
แล้วก็ว่าเราก็จะใส่มันลงไปครับถ้าใส่แต่หมูอย่างเดียวมันจะมีกระด้างกระด้าง อ๋อ
มันจะไม่นุ่มไม่ชำ ครับ ใส่มันหมูประมาณสัก
สิบนาทีครับผม ครับ ก็ตีต่ออีกสิบนาที หลังจากที่ตีหมูกับมันหมูรวมกันแล้วก็จะปรุงรสแล้วนะคะ
ครับ ขั้นตอนในส่วนผสมในนี้มีอะไรบ้างคะพ่อ น้ำตาลทราย เกลือ ก็จะมีน้ำตาล มีเกลือ
ชูรส แล้วก็พริกไทย น้ำมันงา ชูรส พริกไทย น้ำมันงา ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการตีก็คือการเอาแป้งข้าวโพดนะคะผสมลงไปพ่อเราต้องค่อยๆตีหรือว่าเอ้ยเรา
ค่อยเทปะ ค่อยๆเทลงไปเลยครับผมอ่าค่อยเทไปเรื่อยๆครับ เสร็จครับ โอเค หมด แล้ว
หลังจากที่ตีส่วนผสมจนเข้ากันแล้วพี่พรก็จะนำไส้หมูมาแบ่งใส่ในภาชนะไว้แบบนี้นี่แหละครับ
หลังจากนั้นก็จะนำไปแช่ช่องฟรีซไว้อีกห้าชั่วโมงเพื่อให้เนื้อหมูมีความนุ่ม
และให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองล่ะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญ
นั่นก็คือการห่อขนมจีบ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาใช้มือทำกันแบบชิ้นต่อชิ้นนะ
ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมล่ะครับเดี๋ยวเราให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันเลยว่า
จะง่ายเหมือนที่ตาเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ นี่คือหมูที่เราไปผสมมา
แล้วก็แช่ฟีดไว้ห้าชั่วโมงก็จะออกมาเป็นแบบนี้อะแม่เราต้องใช้แผ่นอันนี้ใช่ไหมคะ

ไป ไปกดลงไป
กดลงไปหนูไม่ทำอะไรเลยขาดแล้วแม่ อย่างนี้เหรอ?
สาม สอง หนึ่ง สองหมุนยังไง

ว่าหนูไม่ได้อะ อะพอไหม โอเค กดลงไป หมูเยอะไปลูกหมูเยอะไปลูก
ห่อไม่มิด ขาดทุนแม่ลูกขาดทุนแม่ลูก อะไร หลังจากที่เรา
วันนี้หนูว่าหนูไม่ได้อะ

ให้สีสันมันสวย อ๋อเหรอ ใช่ ซึ่งแม่

แม่นอนไม่หลับทั้งคืนเลย เพราะว่าแม่บอกไปแล้ว
ซึ่งขั้นตอนการทำไข่แดง
พี่อารีห่วงนักห่วงหนา
เปิดสูตรให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงเป็นที่แรก
วิธีการทำก็ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม
เพียงแค่นำไข่แดงจากไข่ไก่มาผสมกับสีผสมอาหารสีส้มแดง
แล้วนำไปตุ๋นจนข้นจากนั้นก็นำมากรองเพื่อให้ส่วนผสมเนียน
แค่นี้เราก็จะได้ไข่แดงสำหรับแต้มบนขนมจีบแล้วล่ะครับ
พอเราจีบเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ

พอห่อขนมจีบเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปนึ่งเป็นเวลาห้านาที
จากนั้นก็ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอม
และทำให้ขนมจีบเงางามน่ารับประทานยังไงล่ะครับ
อีกทั้งยังเพิ่มเติมความอร่อยด้วยการโรยกระเทียมเจียว
เรียกว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ต้องใช้ความพิถีพิถันมาจริงๆเลยนะครับ
กว่าจะได้ขนมจีบที่น่าทาน
และตอนนี้ก็ได้เวลาสำคัญที่น้องใบตองตั้งตารอกันแล้ว
นั่นก็คือการชิมนั่นเองล่ะครับ
มาเดี๋ยวจะชิมแล้วเราต้องแบบว่าจิ้มเอ่อกระเทียมเจียว
จุ่มลงไป

เข้าใจแล้วแป้งเกี๊ยวอะเป็นแป้งบางแต่ไม่เละ
เวลาเราเคี้ยวไปอะเราจะได้ความรู้สึกเป็นแบบแผ่นเกี๊ยวบางๆ
แต่หมูอะความไส้หมูมันทะลุแผ่นเกี้ยวออกมา
เคี้ยวไปคือหมูหมูหมูตะโกนออกมาว่าหมู

น้ำจิ้มของเขาจะมีความหวานเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนิดนึงอะ

ซาลาเปาแต่แต่แต่แต่แต่
แล้วเนื้อหมูแดงเนี่ยกัดเป็นคำเลยแป้งก็ดีอะ
หืมถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะกินแต่ไส้อะแล้วแป้งไว้อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้กินหมดลูกแน่
อร่อยขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยล่ะครับ
ว่าทำไมถึงขายดีเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
แต่ก่อนที่จะเป็นร้านขนมจีบซาระเป๋ากรุงศรี
ที่มียอดขายหลักหมื่นแบบทุกวันนี้
ชีวิตของพี่อารีและพี่พรก็ไม่ง่ายเลยล่ะครับ
เพราะแต่ก่อนเคยเป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารจีนชื่อดัง
แต่เพราะมีปัญหากับเจ้าของร้านจนต้องลาออก

ไปฟังจากปากพี่อารีและพี่พรกันเลยครับ
จุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยออกจากการเป็นกุ๊ก

เป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายผู้บริหาร

ไม่สบายใจเราก็ออกดีกว่า

อ๋อคืออะออกมาแปลว่าเราต้องมีเงินทุนอยู่ประมาณหนึ่งไหมแม่

แล้วค่าใช้จ่ายต่างมันพอไหมคะแม่?

อ่าลูกอยู่โรงเรียนลูก ตอนนั้น เด็กไหม แม่ เราต้อง
ต้องส่งลูกเดือนละหกพัน

แล้วรายรับมันน้อยลง
แล้วพอช่วงที่ตัดสินใจออกไปขายขนมจีบเนี่ย
มันก็ยังขายไม่ค่อยดีเหรอคะแม่?

เช้าแม่ขายข้างทาง

ข้างทางฟุตบาท ใช่ ริมถนน
แปลว่าอยู่ดีๆชีวิตก็ลำบากขึ้น
จากที่แบบเป็นกุ๊กอะเป็นอยู่ในพัฒนาคาร
มันต้องแบบทำยังไงดีกับชีวิตพ่อเหนื่อยไหมตอนนั้นเหนื่อยไหม
มันก็เหนื่อยครับ เคยคิดไหมว่าเราคิดถูกหรือคิดผิดตอนนั้นอะ
ไม่ได้คิดนะแต่ว่าเราคิดว่าเราต้องสู้ต่อ
จำได้ไหมว่าวันแรกที่เราแบบตัดสินใจมาเปิดร้านมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มีรถเบนซ์เขาจอด ซื้อเขาบอกว่าเขาหิวเขาขอกิน ค่ะ
เขาก็ลงมาสามสี่คนทั้งครอบครัวเขาอะ เขาก็บอกว่า อ๋อเหรอ
แล้วผมผมทานแล้วแล้วผมผมจะไปกินอีกที่ไหนได้เนี่ย
ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากกินอีกอะ ไม่มีหน้าร้าน
เขาจะไปซื้อที่ไหนเพราะว่าเราก็ขี่รถขายไป ใช่
ก็เลยมาคุยกันเหรอคะ คุยกัน ก็ก็เลยมาคุยบอกว่าเออ
เปิดอีกสักร้านหนึ่งไหมไว้กับที่อย่างเงี้ย พอเปิดร้านปั๊บ
ก็มีมรสุมชีวิตเกิดขึ้นตอนนั้นเกิดอะ ไรขึ้นคุณพ่อ? ใช่
ก็ขับรถไปเรียกแท็กซี่ ให้ น้อง ครับ ก็เลยไปชน เออ ขับมอเตอร์ไซค์ไป ค่ะ
โดนรถชน เป็นแผลทั้งทั้งตัวเลยเนี่ย
ไถไปกับพื้นใช่ไหม ตอนนั้นแม่ก็ต้องทำคนเดียว
แม่ทำคนเดียวแต่ก็ทำไม่ได้อะคนเดียวไม่ได้
ทั้งขนมจีบทั้งสาระเป๋าแม่ไม่ไหวแม่ต้องดอก
คือตรงนั้นคือต้องเอาเงินทุนที่เก็บไว้คือหมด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

คือคนติดตามเยอะหลังจากนั้นแม่ออเดอร์เยอะขึ้น

จนทำบางวันทำไม่ทัน

ตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ เราไปแปรงฟันเรา ค่ะ
จะแปรงฟันเราก็ต้องอมน้ำใช่ไหม อ่า

เอาเงินมาแล้ว โอ้ก็ต้องทำต่ออะทั้งใช่
ก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณอาการดีสุดที่สุดแล้ว
คือคนอื่นเขาเนี่ยจะไปทั้งแขนทั้งขาเลยคุณไปแต่หน้าก็โอเคแล้วนะ อ๋อเหรอ
ก็เลยประมาณจริงๆแล้วรักษาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะกว่าจะกลับมาเป็นอย่างนี้
นอกจากความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีในการค้าขายของพี่อารีและพี่พร
ที่ทำให้ทั้งคู่ก้าวมาถึงความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้
ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวช่วยในการค้าขายของที่นี่นั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่อารีนับถือและศรัทธาจนสร้างปาฏิหาริย์มานับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะครับ
พ่อหนูแอบเห็นหน้าบ้านอะมีเป็นท่อนไม้ท่อนหนึ่งอะมีผ้าสามสีผูกด้วยนะ
เล่าให้หนูฟังหน่อยว่าท่อนไม้นั้นได้มายังไงคะ
เมื่อก่อนนี้ผมกลับไปที่บ้านเนาะขับรถกลับไปก็ไปเจอ
ถ้าต้นไม้ต้นไหนถ้าจมไปใต้ดินแล้วอะถ้าปลวกไม่กินสภาพเขายังดีๆอยู่เนี่ยค่ะ

ตอนนั้นก็เอามาตกแต่งต้นไม้

ป้าข้างบ้านฝันลีลี เนี่ย
บ้านเจ้าที่รีแรงนะเราก็คือความที่ไม่เชื่อ

เอาอะไรก็ได้แต่ท่านชอบขนมจีบสาระเป๋า
แม่ก็ยังไม่ว่าแม่ยังไม่ไหว้ แม่ยังไม่ไหว้ ก็ยังไม่ได้ไหว้
ตอนแม่นอนกลางวันสามโมงเย็นแม่ฝันเอามีดฟันประตูบ้านเข้ามาหาแม่
ใช่แล้วก็เดินเข้ามาคนแก่ประมาณอายุหกสิบ นุ่งผ้านุ่ง เป็นคนแก่ใส่ใส่ชุด
ใส่เสื้อธรรมดาใส่เสื้อแบบเสื้อแบบคนแก่ธรรมดาคอกระเช้าเนอะ
เดินเข้ามาบอกเนี่ยบ้านบ้านกูบ้านหนูหนูซื้อเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย
มึงไม่เอาอะไรมาไหว้กูเลย ใช่แม่ก็สะดุ้งตื่นแม่ พูดอย่างนี้เลยเหรอ
กลางวันเลยนะ กลางวันแม่ก็เลยตั้งแต่นั้นมาคือแม่ก็เลยเปลี่ยนความคิด
ก็ลองไหว้ดู หลังจากนั้นแม่ขายดีคือแบบขออะไรก็ได้ แล้วเรื่องสุดพริก
คือหลานลูกของป้าที่ขายเนี่ยมันเป็นงานประจำปีปีใหม่
ซึ่งมีพนักงานเป็นสามสี่พันคนเขายกมือไหว้ไหว้สาร
ขอให้ได้รางวัลใหญ่ใหญ่คืนนั้นเขาได้ทองกลับบ้าน
ล่าสุด แม่อยากขอให้รายการอีกรายการหนึ่งที่ดังที่สุด หรอ
มาหาแม่น้องโทรมา อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียว หลัง คนลุก จริงเหรอ?

ก็คือเป็นเรื่องความเชื่อ ความศรัทธา ใช่ ใช่ใช่
อีกนิดนึงมีอะไรอยากจะบอกกันและกัน
ที่ผ่านอะไรมาด้วยกันในวันนี้ไหม อืม

ก็อยากขอบคุณ ที่ผ่านมาเนอะ

ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นคำว่า

ก็ขอฝากร้านขนมจีบซาลาเปากงสีด้วยนะครับผม
อยู่ที่คลองแปดอยู่ที่เจริญลาภห้านะครับผม

ที่ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสามโมงเย็น

แต่บอกเลยนะว่าขนมจีบหน้าร้านอาจจะไม่มี
แนะนำ ว่า ให้ออเด อร์ล่วงหน้ากัน ก่อนนะ คะ ใช่ ต้องจองใช่ ใช่

กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น

นี่มันคือขนมจีบหรือขนมหยุมหัว

อยู่ที่น้ำจิ้มด้วยนะคุณผู้ชม